ภูเก็ตนะฮะสาวธอมงัดเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ไปขโมยเงินของเจ้าของบ้านเขาเก็บเอาไว้ร่วมสองล้านบาท
แล้วก็ไปซื้อรถด้วยเงินสดล้านกว่าบาท
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยหลักฐานคือกล้องอันนี้
กล้องวงจรปิดมันจับเอาไว้ได้ถึงแม้จะมีล่มอะไรบังก็ตามที
แต่ว่ามันก็มีมุมที่จะเห็นว่าใครเดินเข้าไปในบ้านหลังนี้นะครับ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดก็เป็นหลักฐานไปมัดตัว
นางสาวธนพัฒน์หวังสง่านะฮะคนนี้เขาเป็นสาวธอมอายุสามสิบเจ็ดปี
เดินวนเวียนดูลาดลาวอยู่หน้าบ้านเลขที่สี่สิบทับเก้าซอยทรงคุณตะบนฉลองครับ
แล้วก็ย้อนกลับมาในช่วงค่ำตอนแรกก็วนเวียนมาดูรูทางก่อน
ตอนค่ำก็กลับไปก่อเหตุงัดบ้านได้เงินสดไปสองล้านสามแสนบาท
ก่อเหตุสี่เมษายนตำรวจก็ขอหมายจับและตามไปจับกลุ่มได้เมื่อวาน
ยึดของกลางได้เป็นโทรศัพท์มือถือเป็นกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ป้ายแดงเลยนะ
ได้เงินเข้าไปไปซื้อรถมาขับเงินสดล้านสองแสน
แล้วก็เหลือเงินเอาไว้เนี่ยหนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันบาท
ตำรวจก็โดนตั้งข้อหาสิครับตั้งข้อหาสาวธอมคนนี้
ข้อหารักทรัพย์ในเคหาสถานนี่ฮะเงินสดโอ้โห
คือเจ้าของบ้านเขาก็เก็บเอาไว้เยอะเหมือนกันนะเงินสดสองล้านทีเดียว
นางสาวอนุสราแก้วโสภาคนะฮะเจ้าของทรัพย์สินบอกว่า
เงินทั้งหมดเนี่ยเป็นของครอบครัวนำมาเก็บเอาไว้เพื่อเตรียมไปเซ้งร้านในตำบลราวัย
คำถามคือทำไมถึงต้องมีเงินสดคือเขาต้องเตรียมกดเงินออกมา
แล้วก็ไปจ่ายเพื่อไปเซ้งร้านค่ะนะฮะ

พอถูกขโมยไปก็ตกใจมากกินไม่ได้นอนไม่หลับครับ
โดยคนร้ายเนี่ยเป็นแฟนของเซลล์
ที่มาติดต่อขายบ้านให้กับแม่ของเธอด้วย

แล้วก็เป็นบ่อแสให้ตำรวจตามจับกลุ่มได้นะฮะ
ทั้งตัวคนทำทั้งรถป้ายแดงที่ขโมยไปเอาเงินไปขโมยไปซื้อ

สุดท้ายถูกรวบตัวได้ทั้งหมดเลยนะครับ